อย่างนี้นะ แต่เป็นหกร้อยคนที่ปรากฏว่าเกิดปัญหา ซื้อทัวร์กับเรือสำราญแต่มัน ไม่สำราญใจเพราะว่าเรือแล่นออกไปแล้วแต่เขายังอยู่บนบกอยู่บนฝั่ง อ๋อ อ๋อ

จ่ายไปแล้วปรากฏว่าไม่มีรายชื่อ

ตอนนี้สัมภาระทุกอย่างอยู่บนเรือแล้วเรือแล่นออกไปนู่นแล้ว

เนี่ยข้าวของไม่มีเลย
แล้วเดี๋ยวรอฟังคำชี้แจงจากทางบริษัททัวร์ด้วยเกิดอะไร

ฮะ

ลองไปดูเหตุการณ์ความชื่อระมวลที่เกิดอะไร

ไม่ไปเหมือนกันหมดใช่ไหม
ลองไปดูเหตุการณ์ความชื่อระมวลที่เกิดอะไร

ไปทุกคน

ให้ออก

แล้วตกลงเรื่องตั๋วเอ่ย

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้คุยกับหนึ่งในผู้เสียหาย

บอกว่าตัวเขาเองแล้วก็เพื่อนรวมกันแล้ว สิบสาม คน
ซื้อทัวร์เรือสำราญจะไปเที่ยวต่างประเทศ

ทริปแรกไม่มีปัญหาเลย
ทริปแรกเนี่ยสิบหกถึงสิบเก้า พฤษภาคม
กำหนดก็คือเดินทางไปเที่ยวกัมพูชา
โอเคทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดี
กลับมาปุ๊บจะต่อทริปสองปั๊บ
ก็คือทริปนี้ที่กำลังจะขึ้นเรือไปเนี่ย
ปลายทางคือเวียดนามครับ
กำหนดการก็คือ สิบเก้าถึงยี่สิบสาม พฤษภาคม

ก็คือกลับมาจากทริปแรกปั๊บ
เตรียมต่อทริปที่สองทันที
ถึงเวลาขึ้นเรืออ้าวเกิดปัญหาเอาล่ะสิ
กลุ่มตัวเองทั้งหมด สิบสาม คนที่เขาบอก
มีรายชื่อที่ขึ้นเรือได้สิบคนครับ

มีคนที่มารอขึ้นเรือแล้วก็ไม่มีชื่อ
นับดูเนี่ยประมาณสัก ห้าร้อยหกร้อย คนได้
มีตั้งแต่เด็กจนไปถึงผู้เท่าผู้แก่ครับ
แล้ววันนั้นก็คือ สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมา
เมื่อวานนี้ ทุกคนก็รออัปเดตรายชื่อรอตั้งแต่นู่นนะฮะสิบโมง

ก็ยังไม่มีการอัปเดตรายชื่อเพิ่มเติม
อ้าวนี่รอมาเกือบทั้งวันแล้วเนี่ย

ก็เลยตกลงกันว่างั้นยกเลิกไม่ไปแล้วก็แล้วกันไม่ขึ้นเรือแล้ว
เพราะว่าเพื่อนไปไม่ครบอะ
คนไปได้สิบอีกสามคนบอกไม่มีรายชื่อ
แล้วก็ไม่มีอัปเดตเพิ่มเติมสักกะที

นักท่องเที่ยวคนอื่นก็ตัดสินใจเหมือนกัน
ถ้าไม่มีชื่องั้นก็ไม่ไปกันแล้วก็แล้วกัน
แต่ประเด็นปัญหาคือเงินจ่ายไปแล้ว
กระเป๋าสัมภาระโหลดขึ้นเรือไปแล้วเอายังไงดีล่ะ
พอมาเจอแบบนี้เขาบอกว่าเขาอดรู้สึกไม่ได้

เงินก็รอว่าจะได้คืนเมื่อไหร่

จะได้กลับมาครบหรือเปล่าก็ไม่รู้

แต่ว่ากลุ่มเขาเองซื้อกับบริษัททัวร์โดยตรงนะ
ซึ่งตอนนี้ทางบริษัทเองก็รับผิดชอบ
โดยมีการโอนเงินคืนให้กับบางกลุ่มแล้ว
แต่ว่ากลุ่มของเขายังไม่ได้เงิน
คุณพิชยานี่คือหนึ่งในทีมงานของพี่สิงโตนำโชคนะคะ
เอาเหรอใช่แล้วก็บอกว่าในเรือลำนี้ก็มี
คือมีเหมือนศิลปินที่ถูกว่าจ้างที่จะให้ขึ้นไปแสดงร้องเพลงบนเรือด้วย
เพราะเป็นเรือสำราญเนี่ยมันก็จะมีแบบว่า
คือบริการทุกอย่างแบบครบถ้วนสมบูรณ์ใช่ไหม
ใช่ซึ่งความพีคก็คือว่าทีมงานศิลปินขึ้นเรือไปแล้วแต่ตัวศิลปินไม่ได้ขึ้น
เอ้าเนี่ยแล้วใครจะมอบความสุขสำราญบนเรือเนี่ย

คลิปนี้มีหลายราคานะครับมิ้นคุณผู้ชม
ซื้อช่วงแรกๆราคาจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นถึงสามหมื่น บาท
มีแม้กระทั่งว่าโปรโมชั่นหนึ่งแถมหนึ่ง
แล้วบางคนนะฮะบางคนซื้อได้ในราคาถูกมาก

ราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท

เขียนมาแบบนี้ผมก็มองแล้วมองอีก
แล้วเขาก็บอกว่าคือมันเป็นเหมือนโปรโมชั่นพิเศษพิเศษมั้ง

บางคนหนึ่งแถมหนึ่งแต่ในสี่สี่เก้าเก้านี่ตกใจเหมือนกันนะเนี่ย

ก็เลยอยากให้ทางบริษัททัวร์รับผิดชอบหน่อย
ชี้แจงหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ถ้ายังนิ่งเฉยเขาก็คงต้องดำเนินการทางกฎหมายฮะ
แล้วเรือมันก็ไม่อัปเดตมาทีก็ไม่อัปเดตมาทีก็

ซึ่งหลายคนหลายทริปเป็นหลายกรุ๊ปเป็นอะไรอย่างนี้ครับผม

พ่อกับลูกขึ้นไปแต่แม่ไม่มีชื่อ
อย่างนี้เขาก็แบบเขาก็เดินทางไม่ได้แล้ว

ไม่ได้ไปเป็นครอบครัวมันก็ไม่สนุกแล้วใช่ไหมครับ
ตามพาสปอร์ตกลับมาได้แต่ตามกระเป๋ากลับมาไม่ได้

ที่มันเป็นปัญหาเราได้ถามกับเขาไหมครับปัญหามันเกิดขึ้น
ที่ได้ยินมาสมมุติ

แต่เหมือนที่ได้ยินมานะครับยังยังไม่รู้ว่าเป็นข้อเท็จจริงหรือเปล่า

ขายใช่อันนี้

ห้องมันก็เลยแบบไม่พอ ชื่อมันก็เลยไม่ครบ
หนึ่งในผู้เสียหายบอกแบบนี้นะเป็นข้อมูลที่ได้ยินมา
แต่ยังไม่ได้มีการคอนเฟิร์มยืนยันนะ
เหตุการณ์ที่ทำให้มีคนเนี่ยไม่ได้ขึ้นเรือไป

จะเป็นเพราะว่าจำนวนที่ขายและได้นักท่องเที่ยวมา
มันมากกว่าจำนวนห้องพักบนเรือหรือไม่อย่างไร
ต้องรอทางบริษัทชี้แจงด้วยนะครับ

เราก็พยายามติดต่อไปที่ทางบริษัททัวร์ดังกล่าว
เพื่ออยากจะฟังคำชี้แจงปรากฏว่ายังไม่รับสายนะฮะดังนั้นเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้ามีคำชี้แจงออกมาหรือการรับผิดชอบอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวจะอัปเดตให้ทราบเพิ่มเติมทันทีนะครับเพราะแบบนี้หลายคนเขาอยากจะไปเที่ยวไปสนุกไปพักผ่อนให้ สำราญใจไง อืม

คนยังอยู่บนฝั่งแต่กระเป๋าไปเที่ยวแทนคนแล้ว
และจะจัดการอย่างไรรอติดตามความคืบหน้าเพิ่มเติมครับ